ส่วนสปอร์ตคลิปส่งท้ายคืนนี้นะครับไปดูความน่ารักในการประกวด
น้องใหม่ในการประกวด